คือช้ำจริงนะพี่แกบอกว่าทุกวันนี้กินไข่ต้มฟองเดียวประทังชีวิต
ไม่มีเงินส่งให้พ่อกับแม่ที่ป่วยแล้วนี่ห้องก็จะถูกตัดไฟด้วย
เพราะไปหลงเชื่อผู้หญิงคนหนึ่งรู้จักกันทางแอปพลิเคชันหาคู่
จากนั้นก็แลกลงแลกไลน์กันพูดคุยกันฝ่ายหญิงก็เรียกตัวเขาว่าพ่อ
นี่เห็นไหม ฝ่ายตัวเขาก็เรียกฝ่ายหญิงว่าแม่ นี่ สุดท้ายก็ลงเอยเหมือนเดิมก็คือขอเงิน
รักไปด้วยแต่ส่งเลขบัญชีไปให้ด้วย
แม่ก็รักพ่อแม่ก็รักพ่อ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็เจอกันแล้ว
เราต้องเป็นผัวเมียกันต้องสร้างครอบครัวไปด้วยกันนะคะ
หนูส่งเลขบัญชีไปให้แล้วนะรักมาก
ก่อนจะไปหาโอนเงินมาให้หนูก่อน
ขอเงินไปถ่ายทองก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวได้ทองมาเนี่ยเดี๋ยวไปหาเลย

รู้จักกันผ่านแอปพลิเคชันหาคู่แลกไลน์กัน
มีวีดีโอคอลหากัน
ผู้หญิงส่งภาพของสร้อยคอทองคำมาให้ดู
บอกเอาไปจำนำไว้ยังไงพี่ช่วยให้
เอาเงินให้หนูไปถ่ายทองก่อนได้ไหม

นี่ฮะ เงินที่ขอเนี่ยคือหนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาท
พี่รอปภคนนี้มีนี่ให้หมดตัวเลยนะครับ

คนเราจำนวนเงินมันมูลค่าไม่เท่ากันอยู่แล้ว

หมดเนื้อหมดตัวนะครับทุกวันนี้
กินไข่ต้มวันละฟองเพื่อประคองชีวิต
ไฟจะถูกตัดแล้วที่ห้องพี่บุญชูนะครับ

วันนี้เอาหลักฐานต่างพวกแชทพวกสลิปโอนเงิน
ไปแจ้งความที่สพเมืองจังหวัดระยอง
แล้วก็เล่าเรื่องราวให้ฟัง
บอกว่าเมื่อเดือนก่อนเนี่ยได้รู้จักกับหญิงสาวคนหนึ่ง
แอปหาคู่สมมุติว่าชื่อน้องเอก็แล้วกัน
ก็พูดคุยกันจนเกิดความสนิทสนมอย่างรวดเร็ว
นี่เขาก็ให้แลกเบอร์โทรแลกไลน์กัน
เห็นหน้าเห็นตาหมดนี่นะฮะ
คุยกันผ่านวีดีโอคอร์ด้วย พี่บุญชูบอกฝ่ายหญิงเนี่ยเขาเหมือนกับ
เขาแสดงออกเลยว่าเขามีใจให้ผม อ่า แล้วก็บอกว่าคุยกันเนี่ย เรา
เรียกกันแบบ เรียกว่าพ่อกับแม่ดีกว่า พี่บุญชูก็เรียกฝ่ายหญิง
ว่าแม่นะ เอนี่ก็เรียกพี่บุญชูว่าพ่อคุยกันแบบนี้ทุกวัน ฝั่งนั้น
เขาบอกเขาโสดส่วนตัวพี่บุญชูก็โสดอยู่คนเดียวความรักมันก็
เลยงอกงามอย่างรวดเร็ว ถึงขั้นสัญญิงสัญญากันว่าจะสร้างครอบครัวด้วย
กัน แต่ยังไม่เคยเจอตัวนะ อย่างมากคือวีดีโอคอร์ จนกระทั่งสา
กรกฎาคมพี่บุญชูบอกว่าเอนี่โทรมาหานะโทรมาด้วยน้ำเสียง
เศร้าเลยบอกต้องการเงินไปถ่ายถอนสร้อยคอทองคำไปจำนำ
กับเพื่อนข้างบ้านเอาไว้หมื่นเจ็ดถ้าเกิดพ่อช่วยนะไถ่ให้
นะเดี๋ยวแม่จะเดินทางไปหาด้วยตัวเองเลยไม่ต้องกลัวโดนหลอก
ถ้าแม่หลอกให้แม่ตายโหงเลย นี่พี่บุญชูก็เชื่อนะครับโอนเงินให้ อืม
ทันที พอโอนเสร็จปุ๊บหมื่นเจ็ดติดต่อไม่ได้ ติดต่อยังไงก็
ติดต่อไม่ได้ถูกบล็อกทุกช่องทางก็เลยมั่นใจว่าถูกหลอก
แน่ๆเหมือนคนอกหักไร้เรี่ยวไร้แรงไร้กำลังใจไปทำงานนี่ทำ
งานเป็นรอปภอยู่นะฮะโอ้โหแถมยังไม่มีเงินส่งไปให้พ่อ
กับแม่ที่ป่วยอีกค่าน้ำค่าไฟที่ห้องก็จะถูกตัด ไม่มีเงิน
กินข้าวด้วยนะต้องกินไข่ต้มแค่วันละฟองเพื่อประทังชีวิต อะไร โห
จะลันทดขนาดนี้เมื่อสักครู่นี้นะฮะอย่างที่เห็นนะครับแชท
ต่างที่พูดคุยกันเนี่ยที่พี่บุญชูให้กับสื่อมวลชนดูนะก็
อย่างที่เห็นแล้วฮะเรียกพ่อเรียกแม่กันนะวีดีโอคอร์ก็มีนะครับ
สร้อยคอทองคำที่ส่งมาให้ดูก็มีนี่รักพ่อมากนะ นี่เคครับแม่ รัก
แม่นะ พ่อจ๋าแม่รักพ่อมากนะบอกรักกันโอ้โหวันละกี่เวลาก็ไม่รู้ ค่ะ

พอทราบข่าวอย่างนี้เนี่ยเราก็เลยต้องไปคุยกับพี่บุญชูหน่อย
น้องกั้งพัชรวรินนี่ฮะไปคุยกับพี่บุญชูนะครับ ไปหาที่ห้อง
เช่านะครับที่อำเภอเมืองจังหวัดระยองนี่ห้องเช่าตรงนี้นะพี่
บุญชูบอกว่าห้องเช่าห้องนี้เนี่ยเช่าอยู่คนเดียวหลังจากเลิก
กับแฟนเก่าไปแล้วนะพอเลิกกับแฟนเก่าไปได้สักสองเดือนแม่
ตัวคนเดียวมันเหงานะคุณเขียนมาสอน อายุ สี่สิบแปด ปีอ่าก็ถือว่ายังไม่ ค่ะ
ผู้หญิงคนนี้แล้วก็คุยกันไปคุยกันมาถึงขั้นตกหลุมรัก
แล้วก็โอนเงินไปให้หมดเนื้อหมดตัวหมื่นเจ็ดทั้ง
ที่ตัวเองยังต้องส่งเงินให้พ่อกับแม่ที่ป่วยติดเตียงอยู่ที่บ้าน
อยู่ที่อีกที่หนึ่งน้องสาวดูแลอยู่อยู่ในระยองนี่แหละ
ที่ห้องนี่ก็ค้างค่าไฟอยู่พันสี่
นี่จะถูกตัดไฟอยู่แล้วค่าเช่าห้องสองพันสามก็ค้างอยู่
น้องกั้งก็เลยถามบอกพี่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้เนี่ยข่าวมันมีตั้งหลายครั้งหลายหน
เขาจะมองว่าพี่เป็นนุ่มสายเปย์ไหมพี่บุญชูบอกโอ้ยไม่ใช่หรอก
มาเรียกพี่ว่าสายปงสายเปย์เลย เพราะไม่ได้ร่ำรวยอะไร
ไอ้มีก็มีแค่นั้นนั่นแหละหมื่นเจ็ดแล้วอยากช่วยเขาจริง
ก็เลยต้องไปแจ้งความหลังจากติดต่อไม่ได้เลย ทีแรกดูเหมือนจะเศร้า
ต้องเศร้าแน่ไปอย่างนี้ต้องเศร้าเคล้าน้ำตาแน่
คุยไปคุยมาล่าสุดช่วงบ่ายที่ผ่านมาครับท่านผู้ชมครับ
พี่บุญชูยิ้มออกแล้ว หลังจากเป็นข่าว อ้าวเหรอคะ
น้องเอเขาเลยติดต่อกลับมาหา
บอกพี่เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูเอาเงินไปคืนให้
นี่ฮะคือบอกจะคืนเงินพรุ่งนี้นะครับ
อยู่ไหน ยังอยากเจออยู่หรือเปล่าไม่รู้

อ๋อเหรอคะ พี่เขาบอกโอ้โหดีใจเลย
เราก็ถามว่าเอาพี่แล้วพี่ถามเขาไหมปิดโค้งปิดเครื่องไปทำไมอะ ค่ะ
ตอนโอนเงินให้หมื่นเจ็ดอะน้องเอเขาบอกพี่บุญชูบอกว่า
อยากลองใจ อยากลองใจว่าถ้าเกิดพ่อติดต่อแม่ไม่ได้
พ่อจะทำยังไง พ่อแจ้งความ นี่ลองซะใจแป้วเลยนะ ค่ะ
บอกถ้าพ่อติดต่อแม่ไม่ได้เนี่ยพ่อจะทำยังไงแม่แค่อยากลองใจ
ปิดมือถือหนีบล็อกทุกช่องทางไม่ได้จะหลอกลวงอะไรเลย
ไม่มีเจตนาอย่างนั้นจะไปทำอย่างนี้ทำไม
พี่บุญชูก็เลยฝากบอกขอโทษทุกคนด้วย
บอกว่าตัวเองก็ผลีผลามใจร้อนไปหน่อยยืนยันว่ายังรักฝ่ายนั้นเหมือนเดิม
ไม่โกรธและยังพร้อมสร้างครอบครัวด้วยกัน
ก็ด้วยความรักไง ผมพูดตรงๆจาก ผ่านผ่านสื่อเลยอะผมพูดตรงๆก็ผมรักผมพูดตรงเลย อ่า ยอมเสียสละ อืม ถ้า ถ้าเขามาอยู่มันก็ไม่มีอะไรอะนะผมพูดตรงๆนะผมไม่มีอะไรหรอกผมคนใจดีผมพูดตรงๆผมไม่ใช่สายเปย์นะผมเปย์เป็นบางคน
เพื่อนฝูงที่ทำงานขอร้อยสองร้อยผมก็ให้นะถ้าผมมีผมไม่เคยห่วงนะเรื่องเงินให้กินนะ
ผมไม่เคยเสียดายหรอก ถ้าถ้าผมมีนะ
นี่เห็นไหมกั้งบอกพี่เขาบอกอารมณ์ดีแล้ว ค่ะ
นี่กั้งบอกพี่เขาหรือเปล่าบอกอย่าเพิ่งผลีผลามอย่าเพิ่งวู้วามพี่
รอให้ได้เงินคืนจริงก่อน หรือรอให้ได้เจอตัวจริงก่อน ค่ะ
เอาเป็นว่าเขามั่นใจของเขาเขามั่นใจของเขา
คุณเอถ้ายังไงจะชี้แจงเพิ่มเติมก็บอกได้นะฮะ
เผื่อมันจะเป็นอย่างนั้นจริงกะจะลองใจแฟนอะไรประมาณอย่างนี้
พรุ่งนี้ก็ขอให้ได้เจอกันขอให้ได้เงินคืนนะ
แต่ภูมิกับการสพเมืองจังหวัดระยองที่พี่บุญชูเขาไปแจ้งความเอาไว้เนี่ย
บอกว่ามันก็เข้าข่ายลักษณะเหมือนกับหลายเคสที่เกิดขึ้น
พวกโรแมนสแกรมหลอกให้รักเพื่อแสวงหาผลประโยชน์จากความเชื่อใจของเหยื่อ
ซึ่งปัจจุบันมีคนตกเป็นเหยื่อเยอะมาก
คดีลักษณะแบบนี้ภูมิกับการสพเมืองระยองบอกว่า
ถ้าใครตกเป็นเหยื่อลักษณะแบบนี้แจ้งความไว้ก่อนได้นะครับ

แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดอีกฝั่งนึงเขามาหาจริง
เขาเอาเงินมาจริงมาคืนจริงเจรจากันได้เนี่ย

เพราะฉะนั้นพี่บุญชูก็ไหนก็ไปแจ้งความแล้วก็อย่าเพิ่งถอน

งั้นพี่บุญชูก็ทำถูกต้องแล้วก็แจ้งความเอาไว้ก่อนเลยเบื้องต้น

จะกลับมารักกันหรือยังไงก็อีกเรื่องหนึ่ง อ่า

น้องกั้งบอกพี่เขายิ้มเลยนะยิ้มเลยนะวันนี้
ก็ดีใจด้วยถ้าได้เงินคืนจริงแล้วก็ได้เจอผู้หญิงที่รักเนาะ